จังหวัดชนบุรีก่อนเป็นอุบัติเหตุรถพ่วง
เทรลเลอร์เนี่ยนะคะเสียหลักแล้วตกทะเลท่าเรือแหลมฉบังเลยนะคะ อ๋อใช่
ตกลงไปเนี่ยคนขับติดภายในแล้วก็เสียชีวิตด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่าห้าชั่วโมง
ในการที่จะกู้ซากรถเนี่ยขึ้นมาจากทะเลนี้ได้นะคะ
ตั้งแต่ช่วงประมาณตีสองครึ่งค่ะ
ของวันนี้นะคะ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า
มีอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบแปดล้อพุ่งตกลงทะเล
และมีผู้ขับขี่ยังคงติดอยู่ภายในค่ะ

ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ทางตำรวจภูธรแหลมฉบังพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชานำกำลังทีมนักประดาน้ำค่ะ
ไปช่วยเหลือโดยที่เกิดเหตุอยู่ที่ท่าเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์
ก็เห็นคนงานจับกลุ่มยืนดูเหตุการณ์กันนะคะ
แล้วก็ได้พาเจ้าหน้าที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ก่อนจะให้ชุดประดาน้ำลงทะเลไปค้นหาผู้สูญหาย
ใช้เวลารวมเนี่ยกว่าห้าชั่วโมงเนี่ยค่ะ
จึงจะสามารถนำซากรถบรรทุก สิบแปด ล้ออีซูซูสีขาว

แล้วก็มีหมายเลขทะเบียนส่วนหาง เจ็ดศูนย์ หนึ่งหกแปดห้า กาฬสินธุ์ขึ้นมาได้
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในหนึ่งราย
ทราบชื่อคือนายอนุชาวันทิกุลอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกนั่นแหละ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทราบว่าคนขับรายนี้
ก็ขับรถเข้ามาในที่เกิดเหตุมาส่งตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
แต่จากนั้นคือไม่รู้ยังไงรถบรรทุกเสียหลัก
แล้วพุ่งตกลงไปในทะเลเลยนะคะเลยเกิดเหตุการณ์เศร้าขึ้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพผู้เสียชีวิตไป
เก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
หลังจากนี้ต้องสอบสวนอย่างละเอียดกันอีกครั้ง
จะได้สรุปสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงกันต่อไปนะคะ